ถามพี่เบิร์ตในฐานะที่ชอบแซวปุ้ย

พี่ได้วิธีใหม่แล้วเอากางเกงในลูกไม้สีแดง

อันนั้นนี่ของทางภาคอีสานใช่ไหมคะแต่ว่าวิธีก่อน
อันนี้คือ สาวพรหมจรรย์ ใช่ แทนนางแมว เอาเหรอ

เข้าทั้งลมทั้งฝน ลูกสามแต่ที
นี้ถ้าเกิดว่าจะไล่ลม

ไล่ลมที่ขลุงจันทบุรี อ๋อนะฮะ

พี่พอทำได้ ไม่ใช่อันนั้นมัน ท้องอืดไล่ ลมไล่ ไม่อยากคิดอยากเดาแล้วเนี่ย เออ

ลมที่ท้อง ใช่ เขามีวิธีด้วยเหรอ

ประทัดไล่ลมพายุเสียงดังกึกกล้องแบบนี้

ไปเดี๋ยวดูกันค่ะ อ้าวอ้าวอ้าว

ดูสิเห็นไหมฟ้ามุมด้านซ้ายเนี่ย
เปิดเห็นไหมเออนั่นแหละนั่นแหละ

บุรีมาตกบ้านผมสักโคมใหญ่เลยเมื่อวาน

วันตกอีกแล้ว ตกอีกแล้วตกทุกวัน
วดีก็ตกค่ะแถวแยกดินแดงเนี่ยค่ะ

ฝนฟ้าขนองแบบนี้เกิดจาก

สี่ตำบลวังส
พรสนะคะอำเภอขลุงจังหวัดจัน

นี้นะคะคุณสมพงศ์เผื่อแผ่

ปีเล่าบอกว่าคือชาวสวนในพื้นที่

พื้นที่โดยเฉพาะทุเรียนซึ่งความเชื่อแบบ

ปีแล้วนะรุ่นสู่รุ่นแล้วขยาย
กว้างมาสู่คนรุ่นใหม่ด้วยเขา
ก็มีความเชื่อเหมือนกันนี่แหละค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงเขาหน่อยไหมก๊
พี่เบิร์ต นะคะ ครับ คือยิงขู่อย่างเงี้ยฮะ
เป็นความเชื่อนะ ครับ แล้วมันหาย
เอ๊ะมันก็คงจะหา

ไม่ได้อะเนาะมัน ส่วนใหญ่

ที่ชาวบ้านเขาทำกัน

มีส่วนแต่เขาก็ทำกันมาแล้วก็เชื่อไว้เชื่อไว้

ด้วย ฟันแลบอยู่ ความเชื่อก็คือความเชื่อนะคุณผู้ชม

ฝน ไม่ใช่ฟ้าแลบด้วยใช่ไหม เพราะว่าลมจะทำให้
ทุเรียนมันตกลงมาไง เออลมก็เล อ่า

หมดค่ะความเชื่อนอกจากการจุดประทัด
ไล่ลมแล้วเนี่ยนะคะคุณสมพงศ์บอก

ที่ลมพัดผ่านมาเชื่อว่า

พาะทุเรียนนะคะ คุณผู้ชมลองส่งข้อ

ละพื้นที่มันก็แตกต่างกันไป เผื่อมัน ใช่

เข้ากรุงเทพมาเมื่อวานฝนตกเยอะแยะมากมายหลายพื้น